ออกมาที่จังหวัดอุบลราชธานีฮะมีสาวคนหนึ่งเขาก็ไปเล่นน้ำตก
ปรากฏว่ามีเด็กหกขวบไปตกหลุมที่อยู่ในน้ำตกอีกที

แต่จริงมันมีหลุมอยู่ข้างล่างและหลุมลึกสามเมตร
หนูน้อยคนนี้ตกลงไปสาวต้องช่วยผายปอดช่วยชีวิต
ฮะ เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาอีก มันมีดอก เออโอ้โหโอ้โอ้รอรอรอ
แล้วก็ช่วยกดตรงหน้าอกผายปอดอย่างนี้นะฮะ
คือคุณนิตยาขันทองอายุสามสิบสองปี

ช่วยเด็กหญิงวัยหกขวบที่นอนอยู่ตรงนั้น
เรื่องของเรื่องเนี่ยแต่ว่าคนถ่ายเนี่ยอีกคนนึงนะ
คนถ่ายคือออฟเจริญทรัพย์บอกเด็กหญิงหกขวบ
ระหว่างเล่นน้ำอยู่ดีมีคนอุ้มมา
ขอความช่วยเหลือจากคนในย่านน้ำตกเนี่ย
ให้การช่วยเหลือหน่อยไม่มีใครมีกล้าให้การช่วยเหลือ
เพราะเด็กเนี่ยสิ้นสติไปแล้วปากก็เริ่มซีดแล้ว
แต่มีคุณนิดเนี่ยพี่นิตยาเนี่ยเดินบอกเดี๋ยวทำให้
เอาวางนอนลงไปนอนแบบราบลงไป
จากนั้นก็เป่าปากฮะเป่าปากแล้วก็ช่วยปั๊มหน้าอกเนี่ย
ยื้อชีวิตทำอยู่ประมาณห้านาทีเสร็จ
จากที่นิ่งซีดไปแล้ว
หายใจขึ้นมาใหม่หายใจขึ้นมาใหม่คราวนี้ก็เลยรีบพาไปส่งโรงพยาบาลทันทีฮะ

เล่นน้ำตกอยู่ดีไม่มีผู้ใหญ่เหรอมี ผู้ใหญ่ ค่ะ
แต่เด็กคนนี้เขาเล่นน้ำตกอยู่ดีก็ผู้ใหญ่ก็ไม่ทราบ
ว่าในน้ำตกมันมีแก่งมันมีแอ่งมันมีหลุม

คือเรามองไปเราก็ไม่รู้แต่พอไปดูใกล้เออเฮ้ย
มันเป็นพื้นที่ต่างระดับเป็นหลุมจุ๊บหายไปเลย
และเด็กคนนี้ตกลงไปที่หลุมนั้นจมแน่นอนจมหายไปเลยนะฮะ
เอาน้องขึ้นมาได้ปลอดภัยถือว่าเคราะห์ดีมาก

มือนเลยแล้วมันลึกมากอะสามเมตรนี่ถือว่าลึกจริงนะฮะ
พี่นิตยาบอกว่าเหตุนี้เกิดตั้งแต่ ยี่สิบหก กันยายนแล้ว

พี่นิตยาอาชีพพี่เป็นอะไรฮะแม่บ้านธรรมดาธรรมดาเนี่ยแล้ว
แล้วพี่มีความรู้เรื่องของการปั๊มหัวใจการเมาส์ทูเมาส์ได้ไง

เรียนขนาดไหนตอนมัธยมปลายคุณครูสุขศึกษา
สอนเนี่ยกับไอ้หุ่นเนี่ยไอ้หุ่นที่วางอยู่หน้าห้องเรียนเนี่ย

มันมีวิชามีไหมฮะมีค่ะ

ว่าเวลาเป่าปากเป่ายังไงบีบจมูกยังไงปั๊มหน้าอกยังไง
แล้วพอโตมาเนี่ยก็ได้ดูผ่านยูทูปอีกต่างหาก
จึงมีวิชานี้ติดตัวไม่จำเป็นต้องเป็นกู้ภัย
นิดบอกว่าทำอย่างนี้ได้ก็สบายใจช่วยเหลือน้องได้นะฮะ
ส่วนแม่แพรวแม่แพรวก็คือคุณแม่ของน้องหกขวบคนนี้
บอกหลังจากพาไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่รู้ใครเป็นใครแล้ว

และรู้อีกทีว่าพี่นิดเป็นคนช่วยสุดท้าย
แล้วก็ฝากสื่อมวลชนขอบคุณพี่นิดและเพื่อน
รวมถึงพลเมืองดีคนอื่นด้วยนะฮะ
เหตุการณ์นี้จังหวัดอุบลราชธานีครับ